สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะอ่า
วันนี้มาทำหน้าที่แทนคุณกัญชัยเมื่อวานประกาศว่ากัญชัยมา

เขาบอกเขาอยากเจอคุณแม่ อ๋อดีแล้วฉันก็ไม่อยากเจอเขา
เขาบอกว่าคุณแม่ทำให้เขาต้องหลบซ่อนอะไรไม่รู้เขา
ไม่มาละว่ะ อ๋อเหรอ ที่มึงมาปากนะปาก ปากหล่อนนี่แต่งตัวประหลาดประหลาด
นี่มึงเป็นโปรดิวเซอร์ที่เลวที่สุดเลย ทำให้เกิดการแตกแยกในหมู่คณะ
เขาตกใจจริงมีใครบ้างมันเขาก็ถามไล่มาหนูว่ามีแม่ไม้คนอ้าวมีแม่ไม้
เหรอเดี๋ยวคิดก่อนเขาอย่างนี้ เอออุ้ยตาย
อันนี้เขาพูด อันนี้เขาพูดกับเธอตาม
เลวนะเป็นโปรดิวเซอร์ที่เลว ของรายการเมื่อวานคุณแม่
เรามาดูหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งกันหน่อยก่อน ต้องพูดถึงเรื่องพี่ยุทธ นี่นะคะ ใช่

แน่นอนฮะ มองไม่เห็นอะ มีหน้าหนึ่งแล้วมีอัปเดตคุณแม่ มีสิฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไม่มีได้ไงล่ะฮะ นี่ไงนี่น้องไบรท์อยู่นี่ใช่คุณน้องไบรท์นะคะไปเยี่ยมพี่ยุทธ
ซึ่งตัดผมสั้นแล้วตอนนี้นะเป็นทรงเกลียนทรงนักเรียนอยู่ในคุก
ใส่ชุดนักโทษสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็บอกว่าเหมือนกับมหาบทเรียนชีวิตนะ
เริ่มปรับตัวได้บ้างแล้วก็ไม่คิดจะหนีนะฮะ
เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าน้องไบร์ทซึ่งเปิดเผยในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของของช่องสามเนี่ยนะคะ
ว่าได้ไปเยี่ยมนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ภายหลังที่สารอุทธรณพิพากษาจำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือน
ในคดีร่วมกันยักยอกเงินค่าโฆษณาซึ่งกินเวลาในรายการคุยคุยข่าว
ออกอากาศทางช่อง เก้า เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท โดยศาลฎีกาไม่ให้ประกัน
ไบร์ทเล่าว่านายสรยุทธ์นั่งอยู่ในห้องเยี่ยมญาติได้ตัดผมเกลียนเหมือนทรงนักเรียน
ซึ่งได้บอกกับตนว่าเพิ่งตัดผมเมื่อช่วงเช้านี้
โดยใส่ชุดสีน้ำตาลอ่อนเป็นเครื่องแบบนักโทษ
และได้บอกว่ามีกำลังใจดีมากแต่คืนแรกนั้นนอนไม่ค่อยหลับ

แต่ถ้าบอกว่าไม่เครียดเลยอยู่สบายดีก็คงไม่ใช่
ซึ่งชีวิตต้องดำเนินต่อไปต้องอยู่ให้ได้
ถ้ามองในแง่ดีการเข้ามาอยู่ใช้ชีวิตในนี้เหมือนกับมหาบทเรียนชีวิต
ได้คุยกับคนหลายคนมีหนังสือให้อ่านและเริ่มปรับตัวได้บ้าง
นายสรยุทธ์ยืนยันว่าไม่เคยคิดจะหนี
เพราะถ้าหนีต้องหนีไปตลอดชีวิต

นี่ไปเมืองนอกคนไทยก็รู้จักอยู่ดี
และถูกส่งกลับมาเมืองไทย
ซึ่งต้องซ่อนตัวตลอดชีวิตถ้าอยู่เรือนจำยังมีจุดสิ้นสุด

และอยู่ลำบากก็ต้องค่อยปรับตัว
และได้คิดถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถ้าไปสู่จุดนั้นจริงก็ต้องอยู่ให้ได้
และชีวิตต้องดำเนินต่อไป
ถูกต้องไม่ใช่ว่า

ตอนนี้สิ่งที่นายสรยุทธ์กังวลที่สุดก็คือสุขภาพของคุณแม่

และใน เวลานี้กลัวว่าจะไม่ได้ทันออกมาดูคุณแม่มีคนดูแล ค่ะ
หลังจากนี้ถ้าได้ออกมาจะค่อยคิด

ไม่ต้องห่วงพี่อยู่ได้ บอกน้องไบร์ทมาอย่างนี้นะฮะน้องไบร์ทก็มาเล่าในรายการเลยเสียงสั่น
เขายอมรับเลยเห็นไหมไม่เหมือนใครบางคน เอ อาร์ เอ อาร์ หนี เราจะเข้าข่าวกันก่อน เราอย่าไปพูดเรื่องการเมืองให้รายการอื่นเขาพูดเรื่องการเมืองนะฮะคุณอรนภา ฮะเดี๋ยวก่อน เออ เรา เราจะไม่พูดเรื่อง คนอื่น อ่านี่ค่ะ

กลัวไหม บ้านผีคุณกลัวไหม จับคุณในม้า ไม่กลัว ไม่เคยกลัวเลย
ล้างเลยล้างเลยมันเป็นหมู่บ้านล้างพี่
คือนักศึกษากฎหมายเล่าประสบการณ์ร้ายหลังจากที่ไปดูบ้าน

บ้านล้างหลังเนี้ยผีดุนะฮะอยู่ถนนทวีวัฒนาทวีวัฒนากาญจนาพิเศษนะฮะ

เพื่อนร่วมชะตากรรมรวมเจ็ดคนตายไล่เลี่ย
ตอนนี้ที่ตายไปแล้วเนี่ยรวมแล้ว

เขาบอกมันเกิดจากแบบว่าไอ้เด็กวัยรุ่นกลุ่มนึงเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องไปท้าทาย
คือเรื่องเล่าว่าไอ้บ้านผีหลังเนี้ย
มันเฮียนคนเขาพูดกันมาเยอะอยู่แล้วมันเฮียน

เขาเปิดเผยขึ้นเมื่อตอนเที่ยงของวันที่
สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวลือสะพัดหนาหูว่า

ที่เข้าไปท้าทายในบ้านผีสิง
ไม่ได้ทุกวันอยู่ในกรุงเทพด้วยนะ
อยู่แถวที่บอกเนี่ยคือเขตทวีวัฒนาเนี่ยนะฮะ
ย่านถนนทวีวัฒนาการจนาพิเศษ

เกิดอุบัติเหตุบางคนถูกรถชนตายบ้าง
นะฮะบางคนตายไงพี่รู้ไหม

ณวันนี้คนตายเนี่ยรวมแล้ว

อีกสองคนปุ๊บหมอดูเนี่ย
ก็ทักว่าจะถูกตามเอาชีวิตนะ

ไปดูเฉยไม่ได้ลบหลู่ ถูกไม่คงไปลบหลู่

เหตุการณ์นี้คือคุณนนทวัฒน์นะครับบัวธรรม
หรือนนเป็นนักศึกษาปีสอง
เป็นหนึ่งในที่ผู้ไปร่วม
เขาใช้คำว่าท้าทาย มีที่รูปลงเนี่ยนะ

อีบ้า ไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้ ฮะเวลาเนี่ย

มาณห้าทุ่มเนี่ยขณะที่ตน

เซ็นอีกแล้วฉันกลัวโดนจับหัวขึ้นมาอีก
คนมีความรักมันดูน่ารักทุกอย่าง

คือนางในตูนแล้วก็มีนางสาวขนมปังนะฮะ

แฟนแฟนสาวของนายตูนแล้วก็นายเอนายไอซ์นายแบ็คโอเคนะ
ชื่ออายุของเด็กเหล่านี้คือ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พี่
อายุอยู่เฉลี่ยคือห่างกันปีสองปีคือสิบเจ็ดถึงสิบ
คนกินเหล้าอยู่หน้าปากซอยเพชรเกษมเก้าสิบหกแหละ

ก็เลยบอกอะเมากันปุ๊บไปดูบ้านผีกันดีกว่า

ตั้งอยู่ในหมู่บ้านล้างถนนทวีวัฒนาเนี่ยนะฮะ

ระยะเวลาผ่านไปสามเดือน
ตูนคนที่ไปด้วยคนที่ชื่อตูนกับขนมปังเนี่ย
ซึ่งเป็นแฟนสาวกันตายทั้งคู่
เพราะอุบัติเหตุรถยนต์นะฮะ
รถจักรยานยนต์ถูกรถเก๋ง

แต่สิ่งที่แปลกใจมีพยานหลายคน

ขี่รถซ้อนท้ายมากับนางสาวขนมปังเนี่ยนะฮะ
แล้วเขาบอกที่จริงแฟนกับเขากับแฟน
น่าจะเป็นสองคน แต่คนที่เห็นภาพ ถูก

ทำไมวิญญาณหรือผีชอบใส่ชุดขาวไม่ชอบสี
เดี๋ยวจะถามให้ถ้ามีโอกาสเจอ

ต่อมาอีกหนึ่งปีพี่
นายเอขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

เพชรเกษมเก้าสิบสี่ซอยเดียวกันเนี่ยนะฮะ

ถูกรถเก๋งปาดหน้ารถจักรยานยนต์

แหละก็สมควร ทำไมก็สมควร
เขาขับปกติโดนรถปาดหน้า

ตรงนั้นเองรถเก๋งปาดหน้ารถจักรยานยนต์

นายเองคอหักตายคาที่

เป็นเพื่อนกันนะไฟคอกบ้านตาย
ทั้งคู่เลย ทั้งคู่ตายหมดหลังจากเออเลี้ยงส่งนายหมึกเนี่ยเพื่อนจะไปเป็นทหารเกณฑ์
มีพยานอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยว่าเห็นผู้หญิงชุดขาวอีกแล้ว
แล้วนะสี่คนแล้วนะ ถูกห้าแล้วฮะนี่คือตายสองเลยนะฮะ
นี่ผู้หญิงชุดขาวใส่ชุดขาวเข้าไปในบ้านก่อนไฟไหม้ แปลกไหมนะฮะ
ในระยะเวลาไม่นานเขาเล่าเปิดเผยกับทางไทยรัฐด้วยน้ำตาคอเลยนะครับ
แล้วก็จะตามเอาชีวิตไปให้ครบทุกคนโดยบอกลักษณะของคนที่ถูกเอาวิญญาณเนี่ย
ลักษณะตรงกับนายหมึกทุกประการ
คือเขาก็เลยไปที่หมู่บ้านนี้ฮะ

เขาไปที่หมู่บ้านนี้นะ

เนื้อที่หมู่บ้านเนี่ยสองร้อยไร่นะ

แล้วก็ที่ดินเนี่ยมีเจ้าของทุกที่

คุณอนันต์เย็นสุจิตเนี่ยนะฮะ

แล้วรู้สึกกลัวไม่สบายใจที่

หมู่บ้านจัดสรรพื้นที่สองร้อยไร่
ทุกวันนี้กลายเป็นมีบ้านอยู่หลังเดียว

ทวีวัฒนาก็ตรงใกล้พุทธมนตรใช่ไหม

สายสี่อะไร แล้วทุกวันนี้ทางลงทางด่วนมันไปหมดแล้ว
โอ้โหเจริญ คนเฝ้าเขาก็บอกว่า
เขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้าไปในหมู่บ้าน

เด็กพวกนี้ก็เริ่มแบบกลัวกันแล้วก็วิ่งก็เข้าไปไม่ลึก

ตอนเช้าก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกว่า

ใครเจนหรือเปล่าเธอ เจนหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าที่นี่มีจริงแต่

เด็กคิดไปเองอุปทานหมู่ ใช่

แต่ละคนที่ตายนี่ขี่มอไซคแว้นทั้งนั้นเลยก็สมควรไหมล่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้แว้นเขาคงจะมีมอเตอร์ไซค

แต่ระยะเวลาการตายห่างกันเยอะนะเป็นปี
ปี อาจจะไม่ใช่เรื่องวิญญาณ ก็สองปีตายกันหมดไม่ใช่หรอกเออโอ้ย
ก็ติดต่อไปจะให้มูไนท์คือพี่มดกับพี่หนุ่มไปรอ
กูจะจับมึงไปใครมึงกูจะจับไปอยู่บ้านหลังนั้นเลย

เพราะฉะนั้นเทปมูไนท์ต่อไป
ฉันขอเชิญคุณม้าออนภา ไปหมู่บ้านนี้หน่อย

เคยบอกเอาไว้ว่าคนที่กลัวผีเนี่ย

ก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไร

คนเขาด่าเรื่องมาเลเซียกันตอนนี้เป็นเจ้าภาพ

ปิดฉากไปแล้ว วันดีคืนดี ทำไมตัวเอง
จะไม่ได้แบบว่าตัวเองจะไม่ได้เหรียญทองอันดับหนึ่ง
วันดีคืนดีอยากจะมอบเหรียญทองสองเหรียญมันก็มอบด้วย

ก็ทำที่ประเทศเขา อันไหนตัวเองไม่มีนักกีฬาส่งก็ไม่จัด ไม่จัด

นางรถจริง มีอะไร เป็นเจ้าเหรียญทองไปแล้ว

เปิดฉากไปแล้วปิดฉากไปแล้วสิ

เปิดอีกทีก็ไม่ไหวแล้วนะฮะพี่ฮะ

ปิดฉากไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการแข่งขันซีเกม สองพันสิบเจ็ด
ภาพอย่างมาเลเซียก็คว้าเหรียญทองไป
วาดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญกันเลยทีเดียว

เรื่องดังกล่าวก็มาพร้อมกับข้อคอรหาตลอดการแข่งขันโดยเฉพาะการตัดสิน
ซึ่งดูจะเอ็นเอียงไปทางข้างเจ้าภาพ

สื่อหลายประเทศในเอเชียต่างรายงานข่าวเรื่องนี้กันเลยทีเดียวนะคะ
จากเรื่องดังกล่าวนี้เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ
เป็นประธานสภาโอลิมปิกแห่งชาติของมาเลเซีย
กล่าวว่ายังไม่ได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้จากประเทศใดเลยนะจ๊ะ
โดยยันยันว่านะคะการแข่งขันครั้งนี้ก็มีคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคส่วนกลาง เราไม่

ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากคณะมนตรีซีเกมแล้วก็สหพันธ์กีฬานานาชาติหลายแห่ง
ส่งผู้แทนเข้ามาร่วมสังเกตด้วย

ไม่มีเลยไม่มีเหตุการณ์ที่ล่ำลือ
ครั้งนี้การคว้าไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญของมาเลเซียในครั้งนี้
ก็ทำให้พวกเขาคว้าตำแหน่งเจ้าเหรียญทองไปเลยทันที

ไม่เคยได้มาก่อนนี่มาเป็นเจ้าภาพ

นี่เขาบอกว่าอย่างนี้นะถือว่าเป็นการพัฒนาในการก้าวกระโดดนะ

ซึ่งเป็นแค่อันดับสี่นี่เขาพัฒนาขึ้นพัฒนาในการที่จะอยากทำอะไรก็ทำ
เขาบอกไปเตะนักกีฬาเขาเยอะเกินก็โดนหักคะแนนด้วยนะ

ตัวเด็ดคือบอลไม่ได้นะแล้ว
ตัวเองชนะโอ้ลดเนอะ ภูมิใจ

ชนะพี่แต่ว่าไม่ได้ยิงเขารักษาประตูแล้วเขาชกเข้าไปบรีเข้าไปมันลื่น
เอาเลี้ยงแล้วกันเอาเอาเอา เอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้เลยค่ะคุณ มีหลายจังหวัด เออใช่ใช่กทมเกือบทั้งหมดเลย
เอาโทรศัพท์มาถ่าย โอเค มีนนทบุรีสมุทรปราการมา สองท่าน ได้ไปเลยคนละใบ
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งกันยายนนะฮะ ช่วงหน้าถึงหนุ่มกัญชัยจะไม่มาแต่ พวกเราจัดการเองได้
คุณจะหยุดอีกหลายวันเราก็ไม่ว่า

ขอให้บอกพิธีกรทุกคนพร้อมสแตนบาย

เขามีปัญหาจัดการ

ที่จริงจะอ่านข่าวนี้ก็คิดถึงจักรจันทร์อาคัมซิริ
เพราะว่าวันก่อนไปบ้านนาง
นางก็ไปออฟฟิศนางก็ถาม
ทำไมแกปลูกกล้วยต้นย้ายใหญ่ไว้บอกพี่

นางบอกตอนบางวันเนี่ยก็มีผู้หญิงออกมานะ

หล่อนมโนภาพจิรนันมโนแจ่ม

อเมริกาเขาจะยอมรับเขาไปถึงดวงจันทร์กันแล้วนะ
เออกลับมาชาวบ้านปฐุมธานี

ในพื้นที่ของสำนักปฏิบัติ ธรรมใบหวีเหี่ยวป่ะ
ออกเครือมีหลายหวี
แต่สุดท้ายปลายหวีเนี่ย
มีปลีกล้วยออกมาลักษณะเหมือนอวัยวะเพศชาย

ในที่สุดก็ต้องเอาผ้าสามสีมาผูกพร้อมขอเลขเด็ด

คือผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รับแจ้งจากนายเทียนคลายนุ

เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง

แล้วเลขนั้นคืออะไรแล้วเลขนั้นคืออะไร
พร้อมแบบว่าชาวบ้านเขาก็ตื่นอกตื่นใจกันใหญ่
มีชาวบ้านเข้ามาตัดใบตองเนี่ย

มองเห็นต้นกล้วยตาเนียเนี่ย

ที่ปลายของเครือเนี่ยมีลักษณะแปลก
มองดูแล้วคล้ายอวัยวะเพศชาย

ประมาณนั้น หรือบางคนเห็นเป็นกระเป๋าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง

เอิญปลูกอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดป่า
มันเพียง แค่แบบ ดู มุมนี้ไม่สวยไม่ไม่ใช่ไม่สวยไม่เหมือน
นี่มันเพียงแค่แบบยีนมันผิดไปนิดเดียวเองแค่นี้นะ

ไอ้ตุ๊กดวงตานะตื่นมานะบอกอุ้ยเห็นนู่นเห็นนี่
แกเห็นไหมฉันหลับดีมีความสุขฉันสวดมนต์ทุกคืน
ฉันแผ่เมตตา เออฉันแผ่เมตตาเอาเอาข่าวนี้ให้จบก่อนไหมก่อนแผ่เมตตา
นะคือชาวบ้านเขาก็เลยเอาใบสงใบสีเนี่ย
ไปไหว้กล้วยที่ออกแบบลักษณะคล้ายประหลัดขิกบางคนบอก

นี่แหละนี่แหละนี่แหละออกมาแล้วไม่นานก็ตาย นักเสี่ยงโชคไม่ พลาดนะคะแ ห่ไปขอเลขเด็ดแล้วก็ลุ้นหวยตามระเบียบนี่ ก็คือแบบแม่หมูดังกล่าวเนี่ยเกิดลูกมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตัวในจำนวนนั้นมีลูกหมูจำนวนสองตัวที่เกิด ก็ ต้องตาย สิมันก็ผิดยีนมัน ประหลาด เออ
มาร่างกายติดกันหรือเรียกว่าลูกหมูแฝดแต่อย่างไรก็ตามลูกหมูดังกล่าวเกิดมา
เพียงไม่กี่นาทีก็เสียชีวิตตายค่ะตาย อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นความแปลกประหลาดมากเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาเลี้ยงหมูมาหลายสิบปีตายไหม ต้องตายสิมันจะอยู่ได้ยังไงล่ะแบบนี้

เขาก็เลยฉีดฟอร์โมลีนแช่แข็งลูกหมูไว้เพื่อเก็บรักษาไว้

บ้านเลขที่อะไร

ชาวบ้านก็มาเสี่ยงเพราะหวยนี่จะเกิดที่วันที่หนึ่งใช่ไหมคะ

ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้เลขนี้เลขแฝดคือเลขคู่หมดเลยคือ

ทำไม

นายพานุวัฒน์อายุสี่สิบห้าปี

อดีตเป็นผู้ใหญ่บ้านจอมกิติ

ก็ตัวยาวประมาณสักหกสิบเซนติเมตรนะ

ข้างหัวลักษณะมีหูสองข้าง

ผู้ใหญ่บ้านนี้เขาทำเลี้ยงปลาคาฟไง

แต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกมาว่าเห็นมันมีบ่อใช่ไหม

คงงั้นมั้ง

ก็แบบว่ามันเป็นสิริมงคล
ยีนที่ผิดนี่เป็นสิริมงคลนะ
ฉันจะถามว่าเด็กพิการทั้งหมดที่ผิดยีนผิดหมดนั่นคือเป็นมงคล
ถูกไหมต้องไปขอหวยหมดเลย ถูกป่ะถูกป่ะ อ่านี่ฉันก็อยาก ใช่ยีนสี เอาไม่แน่อันนี้คืออะไรยีนสีผิวมันเหรอ
แล้วนี่นะเป็นสิริมงคลต่อครอบครัวชาวบ้านระแวกนั้น
นั่นเลยเย็น ย้ำ บ้านเลขที่สิบ หมู่หก ยาวหกสิบเซนติเมตร ย้ำย้ำ เอาเลขคู่หมดเลย ว่ากันไป แต่แน่นอน คิดถึงหวยก็ให้คิดถึงที่คำชะโนดคนรักหวยเนี่ยต้องแก้สมการฮะ เอานี้หายน้ำท่วมแล้วณดงณเดชน์ยาย่าไปกันแล้ว หายน้ำ
ฉันสงสารนะ คนรักหวยเนี่ยเขาแก้สมการ เนาะเมฆเนี่ยเขาบอกนี่ตีจากเมฆ เมฆที่ลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยเป็นลำอย่างนั้นอะ มันตีได้หมดทุกอย่างแหละถ้า
มันอยากจะตี จริง คน เราอะเมฆ เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากพบเมฆเนี่ยเป็นรูปห้าอาราบิก โอ้โห นั่นไง โอ้โหไหนวะ ไปแล้วห้าเลยพี่มีเหลี่ยมเหลี่ยมด้วย เออโอ้ โหในขัน น้ำมนต์อีก เหรอ มีเทียนด้วย มีน้ำตา เทียนอีก ห้าอาราบิก เนาะ ลอยอยู่เหนือเกาะคำ
ข้าวของเครื่องใช้ถูกน้ำท่วมหมด ชาวบ้านจึงรวมตัวกันนะฮะนำข้าวของมาถวายปู่ศรีสุโธองค์ย่าแม่ย่าเนี่ยโดยมี
ผู้อำนวยการกองคลังคนหนึ่งได้ร่วมกับคณะเนี่ยเพื่อรำถวายปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปฐุมมาเพื่อ
ความเป็นสิริมงคลเนี่ยนะผู้สื่อข่าวตอนนั้นก็บอกโอ้ชาวบ้านก็แตกตื่นกันใหญ่ขณะที่ผู้อำนวยการคลังเนี่ยลำถวายปู่อยู่นั้น ทุกคนที่มาร่วมในพิธีต่างมองขึ้นไปบนท้องฟ้า นะฮะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียว และ
กันว่าโอ้โห เมฆบนท้องฟ้า
ยังมีลักษณะเป็นเลขห้าอาราบิก หลังจากนั้นก็มามุง ดูที่ขันน้ำมนต์ ขัน น้ำมนต์ อืมโอ้ อาราบิกเดี๋ยวพี่ มาก็มี ทำไมไม่เลขไทย นี่ไง นี่ไง ก็ฉันอยากจะรู้จังเลยว่า ถ้า สมมติว่าอยู่ใน เมืองไทยอย่างเงี้ย พวกพูดผีปีศาจหรือเจ้าหรืออะไรเนี่ย ทำไม ทำไมอีกอะ ต้อง เลขไทย สิ เออ

ดูที่ฟ้าไม่พอ เขาก็มาบุกกันที่ขันน้ำมนต์กันอีก นะบางคนก็เห็นเป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะแตกต่างกันไปแต่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเลขห้าอาราบิก หรือไป สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็หมดตัวนะฮะ เรื่องนี้เป็น

เขาบอกว่าหลังจากพบเมฆเนี่ยเป็นรูปห้าอาราบิกโอ้โหไหนวะ

เพราะว่าข้อหน้านี้มีน้ำท่วมกันนะฮะทั้งนี้ชาวบ้านในบ้านดุงก็บอกว่า
จะต้องมีเหตุการณ์นี้เพราะว่ามันโป๊ะอย่างที่คุณพี่บอกเอาเหรอ แต่ว่าบาง คนก็บอกว่าไม่มันเรื่องจริงเรายอมรับไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย มาก มากแบบว่า สุดๆอะนี่ว่ากันไป จริงๆมันก็มันก็รับได้แหละแต่ตอนนี้เนี่ยโดยทั่วไปไง คือหมายถึงว่าในศีลธรรมอะ อืมเอาพรุ่งนี้เราไปลุ้นตัวเลขกันนะฮะว่าคุณจะถูกหรือเปล่าขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคนที่ถูก แล้วก็คนที่ไม่ถูกอีกสิบห้าวันเราว่ากันใหม่ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ครับสวัสดีค่ะอุ๊ยทำไมรีบจังเลย